แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าความเชื่ออยู่คู่กับคนไทยมายาวนานแล้ว
แล้วอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องของความเชื่อก็คือความที่ชาวบ้านเขาไปเจอกับต้นกล้วย
ที่มันไม่เหมือนต้นกล้วยธรรมดาเพราะมันเป็นกล้วยแปลกค่ะ
แต่ที่แปลกเนี่ยบางทีตลอดข่าวของเรานำเสนอไปคุณผู้ชมอาจจะบอกโอ๊ยมันไม่แปลกแล้วแหละ
แต่ชาวบ้านที่สุโขทัยเขายังบอกว่ามันแปลกนะ
เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นกล้วยที่ไหนจะแทงปลีออกมากลางลำต้นแบบนี้
ไปกันจ้ะที่บ้านเลขที่สี่ทับหนึ่งซอยปินทดิตนะคะ
อยู่ถนนประสานมิตรอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยจ้ะ
บ้านหลังนี้นี่แหละค่ะที่เขาบอกว่ามีต้นกล้วยน้ำว้าแปลกอยู่ภายในสวนหลังบ้าน
อะดูกันให้เต็มเต็มตาแล้วกัน
นางสาวพรพันธ์แก้มนินอายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า
กล้วยน้ำว้าต้นนี้นะสูงเนี่ยประมาณสองถึงสามเมตรนะ
ความแปลกของมันก็นี่แหละค่ะอยู่ที่ปลีแล้วก็เครือของกล้วย
ซึ่งมันแทงออกมากลางลำต้นยาวประมาณหนึ่งฟุตครึ่งอะ

พอนับดูแล้วเขาก็บอกว่ามีปลีหนึ่งหัวแล้วก็มีเครืออีกสองหวี
แถมปลีกล้วยเนี่ยยังจุกอยู่ที่ปลายเครือโอ้โหแบบจุกอยู่แบบเนี้ย
อธิบายละเอียดเลยนะ อธิบายมาเห็นภาพเลยเนี่ยคุณค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเขาแปลกใจกันมากสร้างความแปลกใจให้กับตัวเธอเอง
รวมไปถึงชาวบ้านที่ทราบข่าวก็แปลกใจก็ทยอยพากันเดินทางมาเนี่ยมาดูกันว่า
มันแปลกจริงหรือเปล่านะก็ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะ
บอกว่าไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นกล้วยแบบนี้ที่ไหนมาก่อนเลย
โดยส่วนใหญ่ชาวบ้านที่เขาไปเขาก็เชื่อกันแหละว่า
กล้วยแปลกแบบนี้ที่มันขึ้นตามบ้านนั้นบ้านนี้เนี่ย
มันน่าจะมาให้โชคให้ลาบกับตัวบุคคลเจ้าของบ้าน
รวมไปถึงเพื่อนบ้านด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็เลยมีการจุดทูปเพื่อหวังจะเออขอโชคขอลาบ
จริงต้นกล้วยเขามีความเชื่อไงว่ามีตานีนางตานีเนี่ยสถิตอยู่

ทำไปดูให้เห็นกระตา
ว่ามันแทงออกมากลางต้นจริงไหม
แต่มันเอาจริงจะว่าแปลกก็แปลก